เมื่อคืนนี้มีการจัดงานของดีของเด่นเมืองตราด
คืนสุดท้ายแล้วนะแต่จบไม่สวยเลย
วัยรุ่นต่างถิ่นทะเลาะกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้ชาวบ้านตกอกตกใจคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ประทึกนี้กันนะฮะ

นี่แหละฮะคนพวกนั้นก็ตีกัน
ชาวบ้านก็พูดกันตกอกตกใจ

เรียกตำรวจชาวบ้านบางคนเอาหนีเอาหมอบ
ชาวบ้านบางคนโอ๊ยมอเตอร์ไซค์เราโดนเปล่าวะเนี่ย

นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
กลุ่มวัยรุ่นชกต่อยกันข้างโรงเรียนอนุบาลตราด
ห่างจากสถานที่จัดงานของดีของเด่นเมืองตราด

ซึ่งที่จัดงานจัดที่บริเวณสนามหน้าสารากลางจังหวัดตราด
จัดเป็นคืนสุดท้ายแต่จบไม่สวย
เพราะมีวัยรุ่นมาตีกันนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุชาวบ้านใช้มือถือถ่ายไว้ได้นะครับ
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจสายตรวจสพเมืองตราด

ก่อนที่จะนำตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด
ไปทำประวัติที่สพเมืองตราด
แล้วก็ทำการเปรียบเทียบปรับข้อหาทะเลาะวิวาสนะครับ
ส่วนสาเหตุมาจากกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่น
เที่ยวงานของดีของเด่นเมืองตราด

จนมีเรื่องชกต่อยกันขึ้นคุณ
เจ้าถิ่นกับต่างถิ่นจริงเจ้าถิ่นควรจะต้อนรับเป็นอย่างดีนะ
คนต่างถิ่นเข้ามาเที่ยวดูแลต้อนรับเขาหน่อย
แต่นี่เจ้าถิ่นหวงถิ่นไงคือใครเข้ามาไม่ได้นะ
หรือว่าต่างถิ่นก็จะไปแสดงพลังกันที่ให้เจ้าถิ่นเห็น

มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวในเกือบจะทุกงานนะครับ
หลังถูกตำรวจจับนะฮะก็นำวัยรุ่นทั้งหมดไปตรวจปัสสาวะ
เพื่อหาสารเสพติดนะครับแต่ไม่พบสารเสพติด
ก็จับปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปนะฮะ